ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
สรุปวันนี้เป็นวันลุ้นว่าเราจะได้ดูฟุตบอลโลก

จะได้พอได้คำตอบแต่ยังไม่ได้คำตอบมานะตอนนี้ ณตอนนี้
ต้องไหมฮะแต่เราหาเงินได้เพียงหกร้อย
กศธชบอกแล้วว่าให้มาหกร้อยถูกไหมคะ
ทีนี้ก็ต้องมีส่วนที่เหลือที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย

ไปหาบอกว่าเอกชนมาให้ความร่วมมือกันไป
ซึ่งตอนนี้ทางเอกชนเนี่ยได้มาประมาณสัก ห้าร้อยถึง
หกร้อยล้าน โดยประมาณ ก็พันสองแล้ว

อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะคะ

ก็อยู่ที่ประมาณสักพันหนึ่งร้อยล้าน

นี่แหละที่เราบอกว่าเรารอลุ้นนะคะ

ทางกศธชแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย

เราจะมีเงินให้หกร้อยล้านที่อย่างที่บอกไปนะคะ
ของทางกศธชนั่นแหละค่ะ

สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ์
การถ่ายทอดสดนะคะ

ทางกกทเนี่ยจะเป็นคนที่ไปเซ็นสัญญาเรื่องของการถ่ายทอดสดให้แล้วเสร็จก็คือจะสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยค่ะมาเบิกกับทางกสทช.ได้ ส่วนเงินที่เหลือก็คือทางการกีฬาแห่งอืม
ประเทศไทยต้องเป็นผู้ดำเนินการหาเพิ่มอย่างที่บอกไป
เบื้องต้นเนี่ยค่ะตอนนี้เราทราบว่ามีเอกชนเนี่ย
สนับสนุนเงินแล้วประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาท
สำหรับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ

ผู้ด้อยโอกาสสามารถที่จะเข้าถึง
การรับชมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อย่างทั่วถึง
แล้วก็เรียกว่าได้แบบเท่าเทียมกันทุกคนในทุกภาคส่วนด้วยนะคะ
รวมไปถึงจะมีการจัดสรรโปรแกรมการแข่งขัน
ให้ผู้รับใบอนุญาตในกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์อย่างเท่าเทียมด้วย
อย่างที่บอกค่ะว่าเนี่ยงบสนับสนุนมาแล้ว

แต่ก็มีบางกระแสเราอาจจะได้ดูไม่ครบทุกแมทนะ ใช่

ตัวเลือกตอนนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติมีสาม

ช้อยใช่ไหมหนึ่งถ้าเขายอมลดราคา
คนไทยได้ดูเต็ม หกสิบสี่ แมชแน่นอน
ในราคาที่มีกำลังจ่ายแล้ว

เขายอมลดราคาให้อาจจะไม่ดูครบหกสิบสี่แมช
อาจจะได้ดูรอบสองหรือว่ารอบสิบหกทีมสุดท้าย
และช้อยที่สามก็คือ
ไม่ได้ดูเลยคือเจรจาไม่สำเร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูเลย
ซึ่งเรื่องนี้ทางกรกฐเองก็เป็นกังวลเขาบอกว่า
กศธชหรือว่ากรกฐเองต้องโดนด่าแน่นอนว่าอุ๊ยทำไมซื้อแพง

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันแพงเกินไปหาเอกชนมาร่วมทุนไม่ได้จริง

กรกฐก็จะโดนด่าอีกว่าทำไมทำไม่สำเร็จ

ก่อนเตะนัดแรกเตะนัดแรกคือยี่สิบใช่ไหมคะ
เตะนัดแรกเราต้องโอนเงินเต็มจำนวนบวกภาษี๑๕
แล้วเขาบอกว่าคือเงินมันมีค่าหนี้อีกนะ
ค่าภาษีค่าตั้งศูนย์ถ่ายทอดสด
ค่ารับสัญญาณดาวเทียมค่าเช่าเวลาสถานี

ตอนนี้เขาก็เลยค่อนข้างจะตึงเครียดนิดนึง

ก็พยายามไปหาเอกชนกันอยู่ตอนนี้

ก็เลยยังรอคำตอบอยู่ว่าจะยังไงแบบไหน

ไม่แต่ก็โอ้โห

ริง ใช่ก็เห็นใจอะ

คือด้วยความที่เขาก็จะมีกฎอะไรในประเทศเขา
ที่สามารถที่จะซื้อในราคาที่อาจจะถูกได้มากกว่านี้ค่ะ

เราก็มีกฎเรื่องของกศธช.

ของประเทศเรามันมีกฎข้อนี้ขึ้นมา
เขาก็ต้องบอกว่าถ้าคุณจะฉายทุกช่องทางแบบนี้

แต่แน่นอนโอเคละ
เราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดที่จริง

ซึ่งตอนนี้โอเคละการจราจรอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
เขาจะมีการซ้อมเป็นช่วงเวลาเห็นไหมฮะ ว่าตรงไหนจะปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไงบ้าง ก็ คือ จริงๆตั้งแต่แยกคลองเตยไปจนถึงเอ่อทางหน้าตรงแยกอโศกอะค่ะ ที่เป็นเส้นตัดสุขุมวิทเนี่ยเขาปิดแน่นอนอยู่แล้ว ใช่อันนี้คือ อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ประกาศมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วที่บอกว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ามีบ้านพักอาศัยที่จำเป็นจะต้องเข้าออกตรงนั้นเนี่ยก็คือต้องมีการแบบว่าลงทะเบียน
กับทางแบบว่าสนทองหล่อนะตอนนั้นเขามีการเปิดให้ลงกันไปแล้วเพราะว่าอันนั้นเขาปิดยาวเลยทั้งอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่มี มีแบบเอเปกเลย

ราชดำรินี่มีการเดินรถทางเดียวด้วยซ้ำไป

อันนี้ขอความร่วมมือเนื่องจากว่า

จริงตรงแยกตรงนั้นอย่างที่บอกไปนะ

แต่ว่าจะมีเริ่มการประชุมก็คือวันที่สิบหก

อันนั้นจะเป็นทางทางฝั่งทนซึ่ง

คุณได้ดูเมนูอาหารไหมพี่ติดตามเรื่องเมนู

มีอาหารเกือบทุกภาคของประเทศไทย

เป็นการแบบเปิดให้โลกเห็นว่านี่แหละประเทศไทย

นี่ประเทศไทยไม่เคยขาดแคลนเรื่องอาหารนะคะ

อันนี้ทุกคนที่ไปร่วมงานได้หมดเลยเหรอ?

นี่คือโต๊ะดินเนอร์ผู้นำระดับโลก

ผู้นำนายกออสเตรเลียมา

มาเลเซียเนี่ยก็เป็นเลขาที่การ

ทีนี้หลายคนถามใช่ไหมอยากรู้ว่าอะ

ก็มีชิลีสีจิ้นผิง

ส่วนญี่ปุ่นส่งนายกรัฐมนตรีมา

นายกแคนาดามานะคะ
แล้วก็
ฮุนเซนสมเด็จฮุนจินมาค่ะ

ครงมานะ คะแล้วก็มงกุฎราช มงกุฎราช กุมารของ ซาอุก็มานะคะ มานะฮะ นายก รัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ก็มา อันนี้แหละเป็นที่จับตามองบอกคณะของซาอุอย่างเดียวแปดร้อยคน แล้วเป็นครั้งแรก ที่แบบว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย ใช่ใช่ มงกุฎราช กุมาร เสด็จ เอง

ไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์จริงนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าคราวที่แล้วนายกเราไปเยือนแล้วไงในรอบหลายสิบปี
นายกไปเยือนแล้วคราวนี้ท่านเสด็จมาเองเลยนะคะ
โจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็มานะคะ
รัสเซียรู้สึกว่าจะส่งรองนายกมา
อเมริกาก็คือคัมลาแฮริสรองประธานาธิบดีมานะคะ

ส่วนใหญ่เขาเสร็จจากกัมพูชาแล้วเขามาบ้านเราเลยเหรอ?

ตอนนี้กัมพูชาเขาประชุมกันเสร็จหรือยัง

เพื่อมอบแถลงการให้กับเยาวชนเนี่ย
โดยภายหลังการเข้าพบนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กลุ่มตัวแทนเยาวชนเนี่ย
เขาเดินทางเยี่ยมชมตึกพักดีบดิน
ซึ่งปกติตึกนี้จะต้องเยี่ยมชมตอนวันเด็กใช่ไหม

นี่คือเสียงของอนาคตนี่เป็นคนรุ่นใหม่
รุ่นเก่าต้องทำให้คนรุ่นใหม่
ถ้าไม่ทำตอนนี้วันหน้าก็ยากที่จะทำอะไรได้
ซึ่งโครงการนี้มีมาหลายปีแล้วฮะ
ทุกอย่างที่แต่ละรัฐบาลแต่ละนายกรัฐมนตรี
หรือแต่ละผู้นำเนี่ยจะไปรับฟังเสียงของพวกนี้ด้วย

ประกอบกับนโยบายตรงกับความต้องการของพวกเขาหรือเปล่า
เพราะวันหน้าพวกเขาจะต้องสารต่อ

นายกได้สนทนาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ

วันนี้นายกได้สนทนาเป็นภาษาอังกฤษ

พร้อมยกนิ้วโป้งสัญลักษณ์ว่ายอดเยี่ยม
และชูสัญลักษณ์ประจำตัวคือ
พร้อมกับบอกว่ารักกันไว้เถิด
ตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยพร้อมแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เตรียมมาเป็นเดือนประชุมมาเป็นปี

ขณะที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยนะฮะ

กรุงเทพมหานครตอนนี้เขาตั้งอนุกรรมการสามด้าน

ประชาสัมพันธ์ซึ่งปฏิบัติภารกิจมอบหมาย
เสร็จสิ้นเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ
โดยด้านพิธีการเนี่ยมีการประดับตกแต่งต้นไม้
การติดป้ายต้อนรับผู้นำที่สนามบินดอนเมือง
สนามบินสุวรรณภูมิและแน่นอนวันนี้เราไปไหนมาไหนเนี่ย
ก็จะเห็นป้ายเอเป็กขึ้นทั่วไปหมดเลย
ดูแลทางเท้าเพิ่มไฟส่องสว่างบริเวณสุขุมวิทย์

ส่วนการชุมนุม เขาถามวันนี้ขอความร่วมมือว่า
เขาออกกฎมาแล้วนี่ว่าชุมนุมตรงไหนผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย

ใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาบอกว่าการชุมนุมของเอเป็กเนี่ย อืม
ยอมรับว่ามีความกังวลพิเศษไปเหมือนกัน
แต่อย่างไรก็ตามได้อยากให้กรุงเทพมหานครเนี่ย
จัดพื้นที่ชุมนุมคือเขาจะมีการพื้นที่สำหรับชุมนุมเนี่ย

จะได้ไม่ไปกีดขวางเส้นทางการจราจร
ของผู้นำหรือพื้นที่ความมั่นคงฮะ
ซึ่งตอนนี้สามกลุ่มที่มาขอชุมนุมคือ

เอาล่ะอันนี้เนื่องจากเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเราอืม
ขอให้อยู่ในพื้นที่โซนนิ่งที่จัดมาให้ จึงขอความร่วมมือ ค่ะ
อย่าเคลื่อนพลพร้อมประสานเจ้าหน้าที่เนี่ย
ให้มาดูแลความเรียบร้อยตรงนี้สักนิดนึงนะ
อย่างเป็นทางการผู้นำจากทั่วโลก

เข้ากับสำนักข่าวทั่วโลกก็จะต้องมาหมดถูกต้องไหม

ยิ่งกว่าดอกเห็ดอีกเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับ
เอาละมหากราบภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
ชูวิทย์สันทนะมีการไปดูว่าโอ้โหคุณชูวิทย์เป็นใครมาก่อนอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ถึงขั้นเขาท้าดวนกันไงว่าแบบถึงขั้นจะวางมวยกันในโลกโซเชียล
แต่ว่าวันนี้คุณสันทนามีความเคลื่อนไหว
มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาอะไรต่างนานาทั้งหมด
หอบมาเลยสามกระเป๋านะคะเอาไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจรวมถึงเอาพาสปอร์ตของตัวเองเนี่ย
นี่โชว์แบบนี้เลยเห็นไหมเอาไปยื่นขอเข้าพบ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โชว์ทุกอย่างให้เห็นเลยว่าอะผมถูกพาดพิงใช่ไหม
นี่ถูกพาดพิงมาตลอดเลยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาบ้าง
รู้จักห้าเสือบ้างอะไรบ้างตามที่หลายคนพาดพิงมา
วันนี้เอาไปเลยเอานี่ไปเลยค่ะพาสปอร์ตไปดูให้เห็นจ่ะ
ผมไปไหนยังไงมาบ้างพอไปไล่ดูค่ะ
วันที่แปดถึงสิบกรกฎาคม ไปประเทศลาว อยู่ไหนคะ ก็ลาวก็จีน
ตรงกับตรงกับพี่พี่มดไปป่ะไม่ตรง สามเหลี่ยมทองคำป่ะล่ะ
เออเขาบอกว่าเขาไปประเทศลาวถามว่าไปทำไมไปคุยธุรกิจ
ถามว่าเกี่ยวข้องกับนายทุนจีนห้าคนที่ไทยตามตัวอยู่หรือเปล่า
ไปคุยธุรกิจอะคุยกับใครบ้าง อืม
ก็มีทั้งนักลงทุนจีนและคนลาว อ้าว ตกลงเอ๊ะ
แล้วไม่รู้จักยังไง เออแล้วเกี่ยวอะไรเขาบอกเอางี้
ข้อมูลที่คุยกับนักธุรกิจกลุ่มนี้ทั้งหมดสามกระเป๋านี่เห็นใช่ไหม
นั่นแหละอยู่ในนั้นให้ตำรวจไปด้วยยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ไปคุยจริงมีในทุนทั้งจีนและลาวจริงเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไง
ให้ตำรวจไปหมดแล้วข้อมูลต่างต่างนานานะคะเพราะเขาบอกว่าโอ้โห
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผาดพิงทั้งมีส่วนเกี่ยวข้องธุรกิจสีเทา
จะมีการออกไม้จับครั้งใหญ่พาดพิงชื่อผมอย่างชัดเจน
จนสัปดาห์ที่ผ่านมาอ้าวมาใหม่อีกแล้วบอกว่าผมเป็นแค่ตัวเล็ก
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเอางี้ไหนไหนชื่อเข้าไปมีเอี่ยวแล้ว
เอาไปให้หมดเลยเอกสารหลักฐานอะไรทั้งหมดที่ผมมีคุณเอาไปเลย
และไอ้สามกระเป๋านี้นะคือเอกสารหลักฐานที่เป็นประโยชน์
ที่จะเอามายื่นให้ในฐานะพยาน พูดคำนี้ค่ะ
รับรองมีหลักฐานมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดเปล่าๆอันนี้ไม่รู้เหมือนใคร
ไม่ใช่คำพูดปากเปล่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
แล้วบอกด้วยนะคะว่านี่ถ้าผม คุณสันทนประยูณรัฐเขาเป็นอดีตตำรวจสันติบาลใช่ไหมคะ
เขาบอกว่านี่ถ้าผมเนี่ยมีส่วนได้เข้าไปมีส่วนกับคดีนะ
ผมจะทำให้การดำเนินคดีเรื่องนี้ไม่สามารถมีการวิ่งเต้นคดีกันได้
ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายกรณีเรื่องของเสียเอี่ยว
เจ้าของคลับวันพัทยาเคยถูกจับคดียาคดีฟอกเงิน
ทำไมกลับมาเปิดผับได้อีกอะถ้าไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือการช่วยคดี
เพราะฉะนั้นถ้าผมมีส่วนกับคดีนี้นะรับรองวิ่งต้องวิ่งเต้นอะไรไม่มีแน่นอน
ลองฟังเสียงคุณ ไปฟังเสียงคุณสันทนะกันสักนิดนึงนะฮะ เชื่อมโยงอะไรกันยังไงเกี่ยวเกี่ยวข้องกับธุรกิจจีนสีเทาหรือเกี่ยวข้องกับไอ้นาย
บางคนนู่นนี่มีไง คุณไม่เห็นภาพรวมแต่ผมมีข้อมูลซึ่งมันเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วผมจิ้มได้จิ้มได้จิ้มได้ว่านี่คืออะไร
ข้อมูลส่งให้พวกนี้เขาจะไปให้ไหมเด็กเด็กอะ
เอาข้อมูลผมไปสิเอาข้อมูลผมแล้วไปดำเนิน
ที่ขนมันเป็นข้อมูลหมดเลยใช่ค่ะที่นี่
มีอัปเดตเพราะว่าก็มีคนถามเรื่องนี้กับบิ๊กโจ๊กเหมือนกัน
คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ในการที่จะกวาดล้างไล่ตั้งแต่ ทัวร์ศูนย์เหรียญแล้ว
ก่อนโควิดจนมาเรื่องนี้ผับศูนย์เหรียญอะไรศูนย์เหรียญ

เรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาบอกว่าภายในสัปดาห์นี้
จะมีการออกหมายค้นเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะมีการออกหมายจับประมาณ สามถึงสี่ หมาย
คนจีนแล้วก็คนไทยที่เป็นนอมินีด้วย
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะตรวจสอบให้ครบทั้งนอมินีคนไทย

ถ้าสาวถึงใครก็ต้องดำเนินการทุกคน
เบื้องต้นจากการตรวจสอบเอกสารเนี่ย
โจ๊กบอกว่าบางคนที่บิ๊กโจ๊กจับเนี่ย
ก็เป็นคนที่เคยจับมาแล้วตอนทัวร์ศูนย์เหรียญด้วย
แต่พอเจอโควิดปุ๊บกลายร่าง
ลายร่างมาเป็นเรื่องผับบาร์ศูนย์เหรียญแทนนะคะ

เรากำลังสู้อยู่กับกลุ่มที่มีฐานะทางการเงินที่หนึ่งค่อนข้างดี

แต่การออกหมายจับเนี่ยต้องทำให้รอบครอบและรัดกลุ่ม
หมายจับเพิ่มเติมตอนนี้ตรวจสอบแล้ว
บางส่วนที่จะออกหมายจับเพิ่มภายในสัปดาห์นี้
ที่ว่าสามสี่หมายอะค่ะบางส่วนยังอยู่ในไทย
บางส่วนเนี่ยก็ออกไปนอกประเทศแล้วแต่ไม่เป็นไร

มีคนให้ข้อมูลเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างไหม
โจ๊กบอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบข้อมูลที่คุณชูวิทย์ให้มา
ล็อตแรกเนี่ยยังไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณสันทนะนะ
แต่ถ้าตรวจสอบสืบสวนอะไรใดไปแล้วเนี่ย
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงผมก็ต้องดำเนินการ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ส่วนเอกสารที่คุณสันทนาไปมอบให้วันนี้
ที่เอาไปยื่นให้ผบตรสามกระเป๋าเนี่ยค่ะ
โจ๊กบอกว่าก็เดี๋ยวถ้าท่านผอบตรตรวจสอบอะไรแล้ว
เดี๋ยวก็คงส่งมาให้ผมเองแหละเพราะว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กเขารับหน้าที่
ดูเรื่องของธุรกิจทุนจีนสีเทาแบบนี้
เมจ๋ารู้สึกล่าสุด ฟุตบอลโลก
ใช่ค่ะก็จริงต้องบอกว่าช่วงประมาณสักสิบหกนาฬิกาเนี่ย
จริงผู้สื่อข่าวมีการรายงานนะคะบอกว่าผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากผู้ที่ดูแลเรื่องของการขายลิขสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลโลก
เขาบอกว่าคือเขายอมลดราคาให้แต่ลดให้ได้นิดเดียวใช้คำนี้ใช้ว่านิดเดียว

คือจาก สี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ย

ก็คือหมายความว่ายอดเงินค่าลิขสิทธิ์ก็ยังสูงมากอยู่
ที่ทางกกทจะจ่ายได้เนื่องจากว่างบประมาณที่มี
เวลานี้ไม่เพียงพอเพราะว่ามีอยู่ในมือเนี่ยราว
ก็ตอบกลับไปเรียบร้อยว่าถ้าไม่ลดให้มากกว่านี้ก็
ไม่สามารถซื้อได้ ก็แสดงว่าแต่เมื่อกี้เนี้ยในระหว่างที่
เราพูดถึงเรื่องฟุตบอลโลก ส่วนใหญ่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ อย่าด่า ค่ะ เออ
นะเขาบอกอ๋อดูง่ายทุกวันนี้พิมพ์เข้าไปปุ๊บดูฟรีฟุต
ดูสดฟุตบอลเยอะ ใช่คือหลายคนบอกว่าเออหาเองได้แต่
บางคนก็บอกว่า ใช่บางคน เอาเงินไปช่วยน้ำท่วมก่อนไหม
บอกว่าเนี่ยเออหาเองได้เอาเงินทั้งหลายแหล่หลาย
พันล้านเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมไหมหรืออาหารเอาไปเลี้ยง
อาหารกลางวันเด็กหรือเอาไปจ่ายเรื่องอาหารกลางวันเด็ก
ต่างดีไหมตอนนี้คือเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่เออคนคอมเมนต์แบบเนี้ย
เขาคอมเมนต์มาเยอะเขาบอกโอเคล่ะถ้าพันหกร้อยล้าน
เราไม่ต้องไปซื้อหรอกเพราะทุกวันนี้มันไม่ได้ดูยาก
เพราะหลายคนกังวลว่าถ้ามันไม่มีจริงสุดท้ายมันก็จะต้องเป็นภาษีประชาชนที่เอาไปซื้อ

นี้ก็ยังตอบออกมาชัดเจนอยู่เหมือนเดิมว่าต้อง
แต่คือของของทางเราเองคือเรามีเท่านี้นะตอนนี้

ถ้าลดมากกว่านี้ไม่ได้จริงก็คือจะไม่ได้ดู
อืมเขาว่ายังไงกันบ้างส่วนใหญ่คอมเมนต์ของเราวันนี้ ใช่ไหมคะ
ถ้าเอาเรื่องบอลโลกหลายคนก็บอกเลยว่า
เราผิดเองที่ไม่ซื้อในราคาสองปีก่อน
วันนี้เราไปซื้อแบบเออใช่กระชั้นชิด
กระชั้นชิด เพราะที่แรกข่าวออกมาทีแรกบอกว่าถ้าซื้อกระชั้นชิดน่าจะได้ลดราคาที่ถูกลงไง

คือมันเหมือนตัวเครื่องบินเนาะถ้าจองล่วงหน้าถูก
แต่ว่าถ้าแบบซื้อกระทันชิดแพง
ก็เลยไม่รู้ยังไงแต่หลายคนก็บอกแบบนี้แหละค่ะว่า
เออเดี๋ยวคนไทยก็หาวิธีดูกันเองได้แหละเอาเงินไปช่วยน้ำท่วมเถอะ
ในนี้คอมเมนต์ในในในยูทูปนะที่มิ้นอ่านอยู่นะแต่ก็ก็

เป็นห่วงเรื่องปากท้องเรื่องบ้านเมืองอะไรอย่างนี้ภายในมากกว่า
แล้วก็มีบางส่วนเหมือนกันที่บอกว่า
เอามาเดี๋ยวก็มีเล่นพนันบอลกันอีกอะ

ซึ่งทุกคนก็บอกหาดูง่ายอยู่แล้ว

เขาบอกชัดดาวน์ห้าร้อยเว็บนะฮะ

พี่ก็บอกไม่รู้ทุกวันนี้อย่าหาพี่โลกสวยอะ

เป็นเหมือนแบบแบรนเนอร์เป็นสแปมเข้ามาเป็นโฆษณา
ใช่ไหม หวยใต้ดินยังแบบว่า เออเขาบอกว่า เว็บอะดูง่ายยิ่งกว่าหวยใต้ดินอีก
ซึ่งวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดปฏิบัติการหนุมานดับมาเฟียคาสิโนออนไลน์
ซึ่งสิบสี่จังหวัดประกอบไปด้วยขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกมหาสารคามสระบุรีสระแก้วสกลนครภูเก็ตนนทบุรีระยองสมุทรปราการราชบุรีบุรีรัมย์และก็กรุงเทพเราเนี่ยแหละ
นะครับเขาบอกว่ามีการค้นกันเนี่ยสามจุดโดยจุดแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านหลังหนึ่งที่ขอนแก่นก่อนอำเภอเมืองที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ค่ะอืม
โก้เนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีในข้อหาร่วมกันจัดการให้มีการเล่นการพนันร่วมกันฟอกเงิน ตรวจสอบภายในบ้านแน่นอนเนี่ยโอ้โห
พวกไม่ว่าจะเป็นแบร์บ่งแบร์บิกตุ๊กตาแบร์บิกรุ่นต่างเนี่ย
กว่าร้อยตัวแพงมาก แพงมากขนาดเดียวกัน มูลค่าเนี่ยแพงมากนะ เออ
เขาก็ไปกันเนี่ยไปนางจับนางสาวสุมารีเลิศกิจภัยศาล
อายุสี่สิบห้าปี ผู้ต้องหาในการร่วมกันจัดการเล่นการพนันแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ตรวจค้นภายในบ้านก็พบพระเครื่องสมุดทะเบียนรถสิ่งของมีค่าอื่นแล้วก็อาวุธปืนหนึ่งกระบอก
แล้วก็ไปที่นี่ที่ขอนแก่นอย่างเดียวเลยนะ เสี่ยนุกเสี่ยนุกหรือนายประพุทธเนี่ยนะฮะ ค่ะ
รัฐธิสูงเนินอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยผู้ต้องหาร่วมกันให้มีการพนันฟอกเงิน
มีมากกว่าร้อยตัว ตัวนึงนี่แบบหลัก หมื่นขึ้นไปเลยนะเออ แล้ว แต่ตัว หลายหมื่นถูกต้อง
รวมถึงมีห้องที่ถูกต่อเติมกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นห้องขุดบิตคอยน์หรือคริปโต
สำหรับเครือข่ายดังกล่าวเนี่ยถือเป็นเครือข่ายใหญ่เครือข่ายใหญ่ระดับต้นๆของประเทศเราแล้วนะฮะ
มีการทำรูปแบบขบวนการมีโครงสร้างการบริหารจัดการเป็นสัดส่วน

เขามีบริหารการเงินเขาเริ่มมีระบบการทำงานโปรแกรมเมอร์ซึ่งเขาทำกันมาเป็นสิบปีแล้ว
ก็จับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วบางส่วนโดยเฉพาะนางสุมารีอายุสี่สิบห้าปี
แม่ยายของนายสุวัสดิ์หรือเสียโก้เนี่ยซึ่งเป็นนายทุนเครือข่ายดังกล่าว
ก็มีการตรวจยับตรวจอายึดอายึดทรัพย์สิน นะฮะรถยนต์อยู่หรู ยานพาหนะอีกจำนวนมาก
โดยเชื่อว่าเขาสามารถทำลายเว็บพนันออนไลน์ที่มีอยู่
มากกว่าห้าร้อยเว็บได้อีกด้วย
อืม ก็เว็บก็เกิดใหม่ขึ้น ได้ เนาะ ใช่ คืออันเนี้ยยาก
เพราะว่าจะไปว่าตำรวจไม่เก่งมันอยู่เมืองนอกไงมันอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราไง

ก็ยิงเข้ามาอย่าลืมว่าทุกวันนี้มันมีทั้งแบบอินเตอร์หน่งอินเทอร์เน็ตยิงเข้ามา
ก็เขาก็ทำเต็มที่แล้วแหละก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตากัน

มันก็เกิดไม่ได้แต่ห้ามได้ไหมล่ะ
เหมือนยาบ้า เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกยาบ้าที่มันระบาดทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยนะ
เมื่อก่อนชั่วโมงหนึ่งผลิตได้สองพันเมตร ค่ะ ทุกวันนี้ชั่วโมงหนึ่งผลิตได้สองล้านเม็ด
ความแตกต่างขนาดไหนไม่ใช่เป็นเท่าเป็นล้านเท่าหรือเปล่า
ช่วงนี้แบบด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายอย่างที่คนแบบต้องการเงิน
อยากได้เงินก็หาวิธีทางรัฐ หาเงินแบบทำยังไงดีฉันจะสามารถแบบเอาเงินหาเงินได้
คุณภาพชีวิตไม่ดีมันก็ต้องพยายามแบบเนี่ยมันคือปากท้องจริงอะนะคะ

เพราะว่าคนใกล้ตัวหลายคนเริ่มกลับมาติดถูกไหม
ใช่ ถ้าเราสังเกตเห็นช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมลองดู
คนรอบตัวหรือคนใกล้ชิดบางทีคนในครอบครัวเนี่ย
บางคนเคยติดมาแล้วโควิดรอบนี้ก็เหมือนจะกลับมาติดกันอีก
คือโดยปกติเนี่ยโควิดส่วนใหญ่ถ้าเป็นในประเทศไทยเองก็จะติดช่วงฤดูฝน

ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือช่วงตั้งแต่แบบปลายปีไป
จนถึงแบบว่าต้นปีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือช่วงที่อากาศเย็นถ้าเป็นแถบทางยุโรป
ก็คือช่วงอากาศหนาวเขาก็จะค่อนข้างระมัดระวังกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งคุณหมอยงผู้วรวรรณท่านก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้แหละ
บอกว่าจริงการระบาดของโรคสำหรับประเทศไทยเนี่ย
พบฤดูฝนมากแล้วก็ช่วงปลายปีถึงต้นปี
เช่นเดียวกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า นะคะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าความรุนแรงของโลกมันลดลง
เนื่องจากว่า ประชากรส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานที่เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันหมู่อะค่ะ
จากการฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็จากการติดเชื้อด้วย
ซึ่งขณะเดียวกันยาใช้รักษาก็ช่วงนี้ก็คือหาได้ง่ายขึ้น
หาได้ดีขึ้นมากกว่าช่วงแรกนะคะ
ก็เช่นเดียวกับโรคของไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ที่เรามีการฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือเข้ามาช่วงปลายปี
ในปัจจุบันเนี่ยยาสำหรับโควิดหาได้ง่ายขึ้นมากกว่าเมื่อแบบปีก่อนๆแล้วก็เมื่อต้นปีด้วย
จำนวนการฉีดวัคซีนน้อยกว่าธรรมชาติที่ฉีดวัคซีนให้การติดเชื้อนั่นเอง
คือเอาง่ายง่ายคนส่วนใหญ่ก็คือติดแล้วนะคะทีนี้หลักการแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าอยากจะให้ประชาชนอย่างน้อยน้อย
ฉีดวัคซีนสามเข็มขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่
หรือใครก็แล้วแต่ที่ได้มากกว่าสามเข็มแล้วถ้าเกิดเข็มสุดท้ายของคุณเนี่ยค่ะ
รับมานานแล้วเกินหกเดือนระดับภูมิต้านทานที่เหลืออยู่เนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอก็ควรจะได้รับการกระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีวัคซีนไม่ได้ขาดแคลนคุณหมอบอกก็เลยอยากจะชวนชวนนะคะให้กลุ่มเสี่ยงมารับวัคซีน
เรายังฉีดวัคซีนฟรีกันอยู่เนอะ
ก็คือบอกว่าเขาบอกว่าจะได้ช่วยความจำของร่างกายแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของโรคไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่
ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคเองเขาก็มีการพูดถึงว่าในช่วงสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า ก็คือ หกถึงสิบสอง พฤศจิกายน
ประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย ก็คือถ้าตกรายวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง รายต่อวัน
ก็เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนนะคะ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง ราย
แนวโน้มผู้ติดเชื้อคือเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอะค่ะช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะ พื้นที่ท่องเที่ยว
ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆมันอาจจะกลายเป็นแบบด้วยเครื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยรวมไปถึงช่วงนี้ก็มีการผ่อนปรนเนาะในจำนวนประชากรหลายๆคนบางพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรม มีการรวมตัวกัน อืม
ถ้าสมมุติในสายพันธุ์ต่างที่เรามาก่อนหน้านี้เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเดลต้าเนี่ยดูมันแบบอาการมันจะรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆเนาะ
ส่วนโอมิครอนเนี่ยก็ดูแล้วโอ้โหติดเร็วจัง
ถ้าเกิดสองสายพันธุ์นี้มันรวมกันแล้วมันเป็นเดลต้าทั้งรุนแรงและติดเร็วเนี่ยมันจะยังไง
แต่เขาก็เป็นการแบบ เรียกว่าระมัดระวังกันไว้เพราะจริงเขาก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อทั่วโลกตอนนี้จริงต้องบอกว่า

ยุโรปนี่คือแบบถอดแมสเลยถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่สบายจริงคุณใส่แมส
คือเป็นคน ปกติ อืม แต่ถ้าคนที่ เขาปกติที่ เขารู้ว่าเขาไม่ได้ติดอะไรเขาใช้ชีวิตกันเขาไม่ได้ใส่เลย อื
ก็อาจจะมีแบบในแถบทางฝั่งประเทศแถวบ้านเราที่ยังมีการแบบว่ารัดกลุ่มในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่

ข้างในรู้สึกในห้างก็เริ่มเปิดหมด
แต่เมืองไทยของเราเนี่ยแหละยังเคร่งครัดก็ดีแล้ว

จริงของประบ้านของพวกเราเราเรากลัวกันอยู่แล้วไงใช่คือตัวเราเองโอเคล่ะ
ถ้าภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันไม่เป็นไรหรอก
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะกังวลเรื่องของเด็กเล็ก

แก่คนแก่ ใช่โรคประจำตัวต่างเนอะ
ซึ่งเขาบอกให้ไปจับตามองอีกทีคือหลังปีใหม่

มงปีใหม่คริสต์มงคริสต์มัสอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องรอดู
ก็ต้องมีแล้วแหละเพราะว่าก็กระตุ้นการท่องเที่ยว
ประเทศไทยเราเองประชาชนทุกคนก็จะได้แบบว่า
ออกมาจับจ่าย
ชาวบ้านเขาก็จะได้มีรายได้จากการค้าขาย

ซึ่งเขาบอกว่าที่สุวรรณภูมิตอนนี้เต็มเต็มอะมันก็ชื่นใจนะ
แต่โอเคละมันไม่มีของฟรีในโลกนี้หรอกเขาเดินทางมามันก็มีโอกาสแพร่
บางทีเราอย่าไปกลัวแต่นักท่องเที่ยวเรากลัวตัวพวกเราเองนี่แหละ
อืมจริงนี่เพื่อนมิ้นไปอเมริกามาไม่เป็นไรนะไปเชียงใหม่เท่านั้นแหละติดเลยจ้ะ ใช่ เพื่อนเราบางคนมาจากประเทศเขาไม่ติดนะ มาเที่ยวเมืองไทยติด เออ ติด
ก็เป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้หมดดังนั้นเราก็ดูแลสุขภาพเราแหละเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสไปฉีดเข็มกระตุ้นนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยเขายังเปิดให้ฉีดอยู่เนาะ พักกันก่อนไหม เดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ พัก
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เมื่อต้นรายการเราพูดถึงเรื่องของอาหารที่จะเอามาเลี้ยงรับรองนะคะ

ถ้าลงไปแบบเจาะลึกเลยเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
เพราะว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขามีการแบบเปิดเผยรายละเอียด
สำหรับเมนูอาหารคุณผู้ชมลองดูภาพนี่มีกระทงทองไส้ครีมซอสนะคะ
ไข่ปลาสเตอร์เจียนจากโครงการหลวงดอยอินทนนท์มีข้าวซอยมีกรอบไทยล้านนาอย่างนี้
ต้มยำทอดมันกุ้งแม่น้ำกรุงศรีอยุธยา โคราชวากิวนะคะ
ย่างฐานสมุนไพรจิ้มแจ่วแล้ว ก็ไก่ เบตงอุ๊ยนี่ทำเป็นแผนที่ ประเทศไทย ใช่
ไก่เบตงไงหนู ไก่เบตงย่างกอและอย่างเงี้ย
ยำใหญ่ผักออร์แกนิกเก้าอย่างนะคะก็มีไก่ออร์แกนิก
พร้อมกับไข่เป็ดไล่ทุ่งสุพรรณบุรีดองเกลือ
ที่ภูเก็ตเขามีฟาร์มล็อบสเตอร์อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมล่ะ
อืมนั่นแหละต้องมี
แล้วก็สำหรับอาหารไทยมีแกงมัสมัน
ชาววังเนื้อน่องโคขุนค่ะ
ผักไทยรวมราตาตุยนะคะ
ปลาเก่ามุกออร์แกนิคจากทะเลภูเก็ต
พร้อมกับซอสต้มขาเห็ดรวมโฟมใบมะกรูดนะคะ

แล้วก็ข้าวกล้องเก้าชนิดอบตะไคร้หอมด้วย
ของหวานก็มีเช่นกันนะคะก็จะมี

แล้วก็เม็ดบัวซอสผลไม้ไทยอย่างนี้

แล้วก็น้ำผึ้งดอกลำไย

เสิร์ฟคู่กับชาเฟอร์ดูนอสจากเมืองเหนือ
หรือว่ายอดกาแฟจากเมืองน่านนะคะ

อ๋อ ผลไม้มิลเฟย
เสร็จแล้วก็น่าจะทำเป็นแบบว่าขายต่อเลยเนอะ
อุ้ยแล้วมันจะต้องแพงขนาดไหนอะพี่มดอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็น fine dine เท่านั้นนะสิ ถูกก็ fine dine อย่างงี้
อิ่มนะ มันหลายคำใช่ไหมหมายถึงว่าแบบหลายคอร์สหลายหลายจานอย่างงี้ป่ะ

เพราะว่ากว่าจะมาแต่ละจานก็ต้องใช้ความพิถีพิถันค่อยเสิร์ฟ อธิบาย
กินแบบผู้ดีกินนิดอะไรอย่างนี้

คือดูแล้วแบบมันดูคำเล็กคำน้อยอะไรอย่างนี้

เขากลับไปเขาก็ต้องสั่งเขากินต่ออีก
ใช่ไหมล่ะคงแบบกินร่วมพิธี

เพราะว่าต้องแบบเหมือนเป็นการแบบว่า
มีผู้นำจากหลายประเทศมาคุยงานกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่จริงเวลาแบบคุยบนโต๊ะอาหารอย่างนี้
ก็หลักคือกินแค่เป็นพิธีหลัก

ก็เห็นทุกคนเวลาไปนั่งร้านอาหารแพง

ข้าวมันไก่ประตูน้ำอยู่ดีอะ ใช่ หลังจากจบตรงนั้นใช่ ไหม
เอ้าเธอไปกินกันหัวแพงโอมากาเสะแพงไม่เห็นจะอิ่มเลยนะกลับ
ที่บะหมี่บ้านโป่งอะ เออเนอะไปเอา บรรยากาศ เนาะ เอออะ ทีนี้ ค่ะ อาจจะน้อยคอส อืม นี่เขา บอกว่าตอนนี้ที่สุวรรณภูมิ คุณต้องเผื่อเวลากลับมาเผื่อเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะ
ถูกต้องอันนี้เขาออกมาประกาศเลยจากการบินไทยนะคะว่าใครที่ต้องเดินทางโดยสายการบินไทยหรือว่าไทยสมายในช่วงของการประชุมเอเปกเนี่ยคือ สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายน
กรุณาเผื่อเวลาเอาไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศเผื่อไปเลย สาม ชั่วโมงค่ะ อย่างน้อยนะคะ ส่วนเที่ยวบินในประเทศก็เผื่อไปอย่างน้อย สอง ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าแน่นอนเขาต้องมีการจัดอะไรต่างๆอะเนาะ
เพราะว่าผู้นำเขาบอกว่าผู้นำเนี่ยบางทีบินมาก็ลงสุวรรณภูมิบ้างลงดอนเมืองบ้างเขาก็จะสลับสลับกระจายกันมาเพราะฉะนั้นขอเตือนว่าหนึ่งใครที่ต้องเดินทางในช่วง สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายนสายการบินไทยและไทยสมายนะคะคุณต้องวางแผนการเดินทางและสองเผื่อเวลาในการเดินทางเพื่อที่จะไม่มีการพลาดเที่ยวบินหรือตกเครื่องบินนั่นเองค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีการปิดถนนน่ะเหมือนที่เรานำเสนอ
ว่าปิดถนนตรงไหนเวลากี่โมงยังไงบ้างเพราะฉะนั้นบวกไปเลยเถอะค่ะสามชั่วโมงอย่างต่ำเอาแบบเราสบายใจ จะได้ไม่ตกเครื่องกัน
บางทีขับรถเร็วกว่านะช่วงนี้เนาะ

ก็เป็นช่วงเดินทางพอดีด้วยถูกต้องป่ะ
แล้วมันเป็นวันหยุดยาวเขาบอกบางคนเริ่มออกต่างจังหวัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วจริงไหม

ก็บางคนไม่ลาธันวาไงบางคนก็แบบอาจจะโยกมาลาพฤศจิกาแทน
จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันเที่ยวอะไรอย่างนี้
แต่ก็เห็นธุรกิจกลับมาคึกคืนก็ดีใจ
นี่วันนี้เป็นไวรัลคลิปอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

เป็นมหาสารคามเนี่ยเป็นรีสอร์ทพญานาค

นี่หัวเตียงเนี่ยมีการวาดภาพวัดหรือรีสอร์ทคุณดูสิ

ส่วนต้นสายปลายเหตุที่ได้มานอนห้องนี้โดยไม่รู้ตัวเนี่ย
เพราะไปเมาไปดื่มสังสรรค์นั่นแหละ
อันนั้นข้างคือมักกะรีผลนั้นน่ะ

จะมีเป็นเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตัวเองเมาไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนฝูงจนเมา
พอกลับห้องก็ไม่ได้สังเกตว่า

ตื่นเช้ามาปุ๊บจึงถ่ายรูปเอาไว้

นอนห้องพญานาคจริงเลยชีวิตจริง
จังหวะชีวิตจริงเขาว่าอย่างนั้น

ขนาดเท่าบวชย่อมนี่ กูนอนรีสอร์ทหรือวัดโอ้โห
ว่าเนี้ย เขามีคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเนาะถูก
เมื่อออกจากห้องก็พบว่าในรีสอร์ทเนี่ยมีห้องพระอย่างเนี้ย
อย่างที่บอกกันเนี่ยขนาดบวชย่อมเลยล่ะ
เห็นแล้วฉุกคิดไม่ได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเรานอนรีสอร์ทหรือนอนวัดกันแน่
ไม่แล้วตื่นมาเจอแบบ พญานาคสีชมพูอย่างนี้
ที่สำคัญนะฮะก็บอกรีสอร์ทแห่งนี้ให้บริการดีมาก
สะอาดสะอ้าน สะดวกสบายไม่น่ากลัวครับ
เพียงแต่การตกแต่งเขาเนี่ย มันเรียกว่า
Outstanding จริง ใช่คือคุณต้องมีสติ
คุณต้องมีสติในการพักที่นี่เพราะถ้าคุณเมาไม่ได้สติปุ๊บ
คุณจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าฝันหรือจริงอยู่วัดอยู่วัดหรือจะแบบว่าอยู่ เพราะว่าตอนเข้าไปไม่เห็นจำอะไรไม่ได้ไงพอตื่นมาอีกทีนึงที่ไหนนะแต่ถ้าสมมติคุณเข้าไปตอนที่คุณยังสติมี
สุดโด่งดังตอนนี้ต้องใช้คำว่าเป็น รีสอร์ทสุดโด่งดังเลยนะฮะ
ค่ะที่จังหวัดมหาสารคามก็เปิดเผย
เรามีเสียงเขาไหมนะฮะเราไปฟังกันสักนิดหนึ่งฮะ
บันดาลใจแม่นบ่ค่ะที่ที่ที่เฮ็ดหม้องนี้เฮ็ดแบบนี้เนาะ
ก็คือพอดีพี่กับแฟนเป็นคนเชื่อเรื่องพญานาคค่ะ
แล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่า มันอาจจะโชคดี
เพราะว่าเพิ่นบอกพี่พี่อธิบายเพิ่นฟังว่าแบบว่าพญานาคน่ะเพิ่นอาจ
โชคให้หยังเด้อเกี่ยวกับเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เพิ่นเลยบอกเออโอเค เฮ็ดมาแบบนี้เลยสไตล์นี้บอกช่างนะคะไอเดียเพิ่นเลยบอกว่าเอาแบบนี้เด้อเป็นแบบเป็นงูอ้อมเตียงเด้อมันเก๋ดีจังซี่นะ หนึ่งไป นะเห็นไหม เจ้าของเขามีความเชื่อเรื่องของพญานาคไง น่ะ ใช่แล้วก็บอกว่ารีสอร์ทเนี่ยเปิดมาเจ็ดปีแล้วอย่างที่บอก
มีสามีเป็นคนต่างชาตินะ ไม่ใช่คนไทยนะ รีสอร์ทไม่ใช่เล็กๆนะคุณดูสิมี โอ้
ว่ายน้ำนู่นใหญ่ใหญ่อย่างนี้ เขากับสามีชาวต่างชาติเนี่ยก็ช่วยกันออกแบบ โอ้ ทำดี
โดยที่พักเนี่ยมีแบบวิวสระว่ายน้ำก็มี แบบกระโจมริมน้ำก็มี ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยดูสิรีสอร์ทเนี่ยถูกน้ำท่วมแล้วก็ไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
โดยสิบสองพฤศจิกายนเนี่ยลูกค้าได้ทักมาในเพจของรีสอร์ทว่า
จะเข้าพักอ๋อนี่ชูชกเหรอหรืออะไร
ว่าสวยอยู่นะเนี่ย ก็ได้แจ้งว่ารีสอร์ทเนี่ยยังไม่พร้อม
แต่ลูกค้าลูกค้าบอกไม่เป็นไรจะมาเพราะน้ำมันท่วมไง
ก็เลยจองเอาไว้จ่ายเงินไว้ห้าห้อง
พอเห็นโพสต์คนรีวิวห้องพักก็ตกใจ ตกใจไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้
ห้องนี้เป็นห้องที่สามีชาวต่างชาติเป็นคนออกแบบ
ด้วยความที่สามีเนี่ยเขาบอกว่ามาอยู่เมืองไทยปุ๊บ
แล้วก็ศรัทธาในศาสนาพุทธของเรานะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ย
วันดีคืนดีเนี่ยเจ้าของก็ไปเที่ยวคำชโนธ
สามีชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวคำชโนธ ก็เลยบอกอะ อ๋อ
ให้เป็นตัวพญานาคพันรอบเตียง แล้วก็ชูหัวบนด้านบน
ส่วนหิ้งพระด้านข้างนั้นอะด้านด้านข้างอะ ค่ะ
มีทุกห้องมีทุกห้องเพราะเผื่อใครอยากจะไห้พระก่อนนอนอะไรใดเนาะ
จริงความรู้สึกเหมือนไปนอนรีสอร์ทแล้วก็ได้ชมพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยไปด้วยในตัว
มีภาพเป็นคอนเทมอันนี้เขาเรียกว่าคอนเทมของจริงจริงเลยล่ะ
ใช่ค่ะแต่มีคนคอมเมนต์บอกว่าตื่นขึ้นมาไม่สะดุ้งกลัวพญานาคหรอก

เป็นปูนปั้น เออเนี่ย

เป็นอย่างนั้นนะสมัยก่อนกันอะอืม ดีค่ะ นะฮะ อ่าโอเคพักกัน
ไหม เดี๋ยวกลับมากันจ้ะ
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
นี่คุณปูพงศิษย์ไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ องค์ลุงด่าเลยพวกตีกันเนี่ย
เขาตีกันไงอืม ซึ่งทะลุห้าล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นไวรัลคลิปเลยล่ะที่ยอดวิวเนี่ยทะลุห้าล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พงศิษยคัมภีร์เนี่ยนักร้องเพื่อชีวิตระดับตำนานของประเทศไทยเนี่ย
หยุดโชว์งานรอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยที่จังหวัดเชียงรายอย่างกระทันหันนะครับ
ก่อนจะประกาศออกไมค์สั่งสอนคนที่กำลังตีกันอย่างดุเดือด

ห้ามลุมห้ามรุม ไอ้นี่นี่เคลี้ยงขวดแล้วก็เลิกซะ
โอเค ไอ้ กูบอกห้ามเคลี้ยงของไงมึงเคลี้ยง
ถ้าไม่ทำถ้าไม่อยากฟังเพลงมึงกลับบ้านไปเลย
คนที่เขาอยากฟังเขาเขาอยู่ เฮ้ยอย่าอย่าแสดง หน้า
งดอีก ไปค่ะ นะฮะซึ่งเอาง่ายๆเขาตีกันตรงกลางเลย ถ้ามีงานบุญ
แล้วก็มีการแล้วก็แยกกันเป็นสองฝั่งแล้วก็เครื่องกันไป
เครื่องกันมาพี่ปูเขาก็เขาก็เลยหยุดเล่นแล้วเขาก็พูดไง
แต่ว่าเขาพูดก็คือลักษณะเหมือนสอนไปด้วยแหละเหมือนมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
บางทีเครื่องขวดไปไปโดนคนอื่นเขาอย่างนี้อย่ามาลุมกัน
ถ้าแบบแน่จริงอะคุณเอามาเลยข้างละคนอะ อืมแล้วเปิดเวที
เพราะว่าที่ตรงกลางมันโล่งอยู่แล้วเนี่ยมาเลยมาเลยเรียกมาออกมาเลยอะ
แล้วสรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้มีใครออกมาไง ตอนแรกพี่ปูก็เตือนดีๆเนาะ
ไอ้ที่เครื่องขวดอย่าเครื่องอย่างนั้นสักพัก
ไอเริ่มมาแล้ว มาเป็นสวนสัตว์เลยหลายสวนอยู่เอออย่างเงี้ย
จากนั้นเจ้าตัวก็ได้มีการเรียกคนที่เครื่องเนี่ยออกมาข้างหน้าหน่อย
ออกมาข้างหน้าหน่อยมาชกกันไปเลยอย่างที่เมย์บอก ใช่บอกออกมาเลยลูกผู้ชาย
แล้วก็ด่าต่อทำเป็นเจ๋งใจเท่าหมด นี่ให้มาตีกันตรงที่ว่างเวิ้งข้างหน้าเนี่ย นั่น
แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นกรรมการให้ จะหมดเวลาแล้วมาทำสิเออเอา สิ
ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ถ้าไม่อยากฟังก็กลับบ้านไปก่อนเลย หลังจากนั้นปุ๊บ
คุณปูพงศิษย์ก็กลับมาทำการแสดงต่อนะฮะในช่วงท้ายของคอนเสิร์ต
แล้วก็ขออภัยเมื่อกี้ที่พูดไม่เพราะเพราะไม่อยากให้พวกติดนิสัยลุมกัน
ลูกผู้ชายอย่างเราเนี่ยต่อยต้องต่อยตัวต่อตัว
ไม่อยากให้ติดเป็นสันดาลจนโต คือแบบเออะเออะยกพวกตีกันอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะและเป็นผู้ใหญ่แบบที่เป็นข่าวอยู่ ใช่แกสอนด้วย
ตอนหลังแกก็ขอโทษแหละเพราะว่าบางทีอาจจะแบบมีคำไม่สุภาพออกไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมคน ดูกันเยอะเลยแหละ เนาะระดับรุ่นแบบพี่ปูแล้ว อืม มันทำเป็นทำเป็น ค่ะ
คือพี่พี่ปูไปเล่นมีแต่คนอยากดู แล้วทุกครั้งเวลามีงาน ตลอดเลย
ใช่คือเหมือนเป็นเหมือนเป็นไฟล์ทบังคับหรือยังไง
หรือว่ามันเป็นพื้นที่ให้คนกลุ่มนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้หรือไงไม่รู้
เป็นที่ระบายออกเหรอ คือเท่าที่มิ้นอ่านข่าวมาก็จะต้องเป็น
วัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างถิ่นตลอดเลยอะ ต้องเป็นอย่างนี้ตลอด
จริงส่วนใหญ่เป็นต่างถิ่นกับเจ้าถิ่นอยู่อย่างนี้ค่ะต่างอำเภอ
ต่างหมู่บ้านอย่างนี้แล้วมาปะกันแบบเหมือนนัดกันงานนี้
เขาเป็นงานใหญ่รวมตัวกันแล้วก็ได้เลิกก็มาเหมือนแบบแสดงสัญญานุภาพกันนะคะ
เปล่งพลังใส่กัน แต่สุดท้ายต้องต้องพูดให้รู้สึกอายอะ
พอเขารู้สึกอายในสิ่งที่เขาทำแล้วก็จะได้หยุด ใช่ก็จริงหลายพื้นที่ใช้มาตรการ
ใครต่อยคนนั้นจ่าย ใช่ใครตีกันจ่ายเงินมาเลยเนี่ย อ๋อเหรอ
สมมุติถ้าตีกันจนต้องหยุดเล่นค่าเสียหายทั้งหมดที่เจ้าของงานจัด
คุณจ่ายมาเลยสองสามสี่หมื่นก็จ่ายแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้เลย
แต่อันนี้สรุปก็คือสุดท้ายพี่ปูก็ได้เล่นคอนเสิร์ตต่อจากตรงนี้นะคะ
เล่นจนจบด้วยเพราะเขาบอกว่าคนอื่นเขาอยากดูคอนเสิร์ต
ถ้าคุณไม่อยากดูคุณก็กลับบ้านไป อืมนั่นแหละ ถูก
คือก่อนหน้านี้เราเห็นข่าวออกมาว่าคุณอ๋อมเนี่ยต้องมีการบอกว่า
ทีนี้ค่ะล่าสุดทางเพจของทางช่องเจ็ดเองเขามีการออกประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย คือคุณอ๋อมเนี่ยขอพักงานแสดงชั่วคราวส่วนละครที่ติดตอนนี้ที่คือถ่ายไป on air ไปเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวพระเอกแบบกระทันหันเลยนะคะคนที่จะมารับบทแทนก็คือคุณฟลุ๊กเกิกพล อืมตอนนี้มีละครถ่ายอ๋อเหรอ ไป on ไปด้วย
หนักหรือเปล่า แต่อ๋อมเป็นคนที่ทำงานมาตลอดหลายเป็นสิบสิบปีแล้วนะ ใช่ใช่เขาตอกแบบมาพร้อมๆหลังๆหนูนิดเดียวเองพี่อ๋อมอะ
อ๋อมเนี่ยเล่นละครที่แบบว่ากับช่องเจ็ดเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้วนะ

ซึ่งส่วนใหญ่แบบละครถ่ายถ่ายไปออนแอร์ไปอยู่ตั้งแต่ยุคอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นพระเอกที่ทำงานหนักพอสมควร
ตอนที่เข้าโรงพยาบาลฉันก็ถามว่าอ๋อมไหวไหม

อันนี้เขาบอกเลยช่องเจ็ดบอกว่าขอพักงานแสดงชั่วคราว
นี่ไงเขาบอกว่าร่างกายได้เวลาเข้าอู่แล้วขอพักสักครู่นะ

เป็นห่วงจริงดูปุ๊บแล้วก็เป็นห่วงอ๋อมอะ
เนื่องจากใช้ร่างกายเปลืองมาก
เวลาเราถ่ายละครถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ ละครที่ต้องแบบ อยู่ในป่าเป็นการสู้กันบางทีเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าไง แล้วเอาจริง

ไม่ได้นอนในนั้นแต่หมายถึงว่าแบบเราอาจจะอยู่ตั้งแต่แบบเช้าอะเจ็ดโมงเช้าเริ่มงานปกติกองละครจะเลิกสี่ ทุ่ม เที่ยง คืน
แล้วแต่ถ้าสมมุติถ่ายไปออนไปบางทีอาจจะลากเกินสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสองหรือเลิกเช้า
แต่บางทีเราก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบอยู่แต่ในนั้นอยู่อย่างนั้นแล้ว
แล้วแต่ location ถ้าสมมติ location เป็นการสู้กันบางทีก็สู้กันในป่าในดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่กันในป่าอย่างนั้นน่ะ

โอ้ เหนื่อยนะ คือหลายคนคือหลายคนมองว่าแบบนักแสดงคือแบบได้เงินเยอะแล้วงานก็เหมือนแบบว่าสวยๆงามๆคือคนเห็นแค่หน้าจอไง
เหนื่อยมากละครนี่เหนื่อยมากบอกเลยสุดแล้วค่ะเหนื่อยจริง
พี่ไปทักไปอะบอกไหวไหมอ๋อมแบบไหวแต่แบบเห็นข่าวนี้แบบเฮ้ย
เพราะไม่เคยเห็นไอ้อ๋อมหยุดงานเอาจากใจเลยตัวเองอยู่กับรู้จักกันไม่รู้จักแล้วก็

แกไม่เป็นไรหรอกคิดถึงนะก็ขอให้หายไวนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยใช่เดือนมกราคมค่ะก็คือวันที่เจ็ดถึงแปดมกราคม
ตอนนั้นมีประเด็นเรื่องของสถานที่จัดคอนเสิร์ต
เพราะว่าสรุปออกมาว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ย
คือที่สนามกีฬาแห่งชาติสนามสุพัชลาศัย
ชาวบลิ้งเองก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีไหม
เพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างเล็กมันจุคนได้น้อย
หลายคนก็พยายามถามหาคำตอบว่าทำไมถึงไปจัดที่นั่น
ทำไมไม่ไปจัดราชมังล่ะที่มันใหญ่

วันที่เจ็ดมกราคมปีหน้า
ที่สนามกีฬาแห่งชาติราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเพราะแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่างานใหญ่งานนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทย

ก็เลยคิดว่าอาจจะพอเข้าใจได้แล้วว่า
เพราะมันไปชนกับงานช้างชนช้างนี่ไง

เลือกเมืองไทยเป็นเมืองที่จัดงาน ใช่ค่ะ
ไปดูไหม ต้องซื้อบัตรใช่ไหม อยากไป
บัตรจะหา ไม่น่าเข้าได้ มันว่ามันเข้าไม่ได้ป่ะมันก็ ประกาศรางวัลเราไม่ ต้องรอข้างนอกอย่างเดียวเนาะ คงจะถ่ายทอดสด
ก็ต้องไปรอรับสิทธิ์แบบศิลปินถ้าใครแบบเป็นแฟนคลับก็ต้องไปสนามบิน
หรือแบบอะไรอย่างนี้อย่างน้อยขอแบบเห็นที่ตอนทางเดินเข้างานหรืออะไรประมาณแบบนั้น

ไม่น่าจะเข้าได้ค่ะอืมคิดว่านะคะคงเข้าไม่ได้
ก็คงมีแต่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานเข้าไป เอาละนี่ก็

หนึ่งงานที่แบบว่าสาวกเกาหลีทั้งหลายเขาเลือก ที่มาจัดใน ประเทศไทย ตื่นเต้นอะอยากรู้ว่าใครมา อืม เนาะ อะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกให้เต็มเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากเลย

ไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขในการเข้าต้องมีอะไรยังไงบ้าง

คนดูเข้าชมได้มีคนบอกมาขอบคุณมากเลยนะคะ

คือพอประกาศออกมาว่าแต่งงานก็คือมีเพจนี้มาเลย
โดยเฉพาะบรรดานุ่มทั่วประเทศหลายคน
ก็จะแบบว่าโอ๊ยทวงคืนแพตตี้จากแดงกันตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาก็จัดพิธีมงคลสมรสกันไปแบบเรียบร้อยนะคะ
บอกว่า เปิดเผยบอกว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะเดี๋ยวต้องรอดูวันและเวลาแล้วก็ดูฤกษ์กันอีกทีนึงส่วนงานฉลองแต่งตอนนี้ยังไม่มี

ชีวิตหลังแต่งงานเขาบอกว่าชิลมากๆสามีก็ดูแลดีเหมือนเดิมยังไม่คุ้นกับคำว่าสามีเท่าไหร่ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนนามสกุลค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คิด
แต่รู้สึกว่ายังอยากใช้นามสกุลที่คุณแม่ตั้งให้อยู่

ก็เป็นที่ที่สร้างสีสันให้กับทุกคน

ตราบใดที่พวกเรายังไม่เห็นทะเบียนสมรสเราก็ยัง
ความสุขเขาก็บอกว่าเขาก็แฮปปี้นะคะหนูก็เข้าไปดูอยู่เรื่อยพี่แดนก็เข้าไปส่องด้วย
แต่เดี๋ยวนี้เวลาแบบจดทะเบียนสมรสไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลก็ได้

นามสกุลเดิมได้ก็คือจดทะเบียนไปยังเป็นนางสาวได้ด้วย

เราไปฟังเสียงแพตตี้สักนิดนึงวันนี้เวลาเหลือเยอะเดี๋ยวเล่าไปเรื่อย

หมายถึงว่าแพทแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยที่ตรงนี้เป็นที่ที่แบบสร้างสีสันให้กับทุก คนอืม
เพราะว่าหลายคนที่เข้ามาดูเขาก็จะบอกว่าแบบเออเราอ่านคอมเมนต์เลย
รู้สึกแบบแฮปปี้ในแบบแฟนบอยของหนูที่แบบทำไมทุกคนน่ารักแบบนี้คือ
คือทุกคนทุกคนแบบน่ารักจริงแล้วก็แบบใช้คำพูดน่ารักมาก
ไม่ได้มีแบบว่าหยาบคายหรืออะไรเลยทุกคนแบบให้เกียรติมากๆจริงๆ
นั่นแหละเป็นแบบนี้
หลายคนถามบอกรีวิวชีวิตแต่งงานกันหน่อยเป็นยังไง
แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันมีคนถามบอกว่าอยากให้พี่เมย์รีวิวบ้าง
ปกติเลยค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไร
ก่อนกับหลังเหมือนกันเลยป่ะคะ

ก็อยู่ดีเหมือนแบบชีวิตคนเราเราไม่เคยแบบมีอีกคนนึงมานอนอยู่ข้างอย่างนี้
แล้วแบบว่าพอต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเวลาในทุกวัน
บางทีมันก็อาจจะยังไม่ชิน
แต่เดี๋ยวสักพักนึงก็จะชินเป็นปกติไปอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก็จะไปรีวิวชีวิตหนูบ้างว่าจะยังไง

จริงพยายามเมื่อก่อนมันยังคุยกันอยู่แล้วมัน

ที่ตั้งแต่มีข่าวตั้งแต่รอบแรกเลยว่าพี่
ไม่สามารถไปงานบวงสวงได้
แต่คือตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าอันนี้เป็น
เป็นข้อความจากที่ทางช่องเจ็ด ลงมาบอกให้ว่าตอนนี้ขอพักงานชั่วคราว
อืม เพราะปกติมันจะมากวนประสาทไง นึกออกปะเนี่ย
ก็จะคุยกับกวนประสาทกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ไงนึกออกปะล่ะ
ก็จะมากวนทั้งวันอะแต่อยู่ดีมันก็หายไปจริงจริงแล้ว
ลืมคิดว่าเราก็คิดว่าคนอย่างอ๋อมแข็งแรง
เดี๋ยวก็กลับมาทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนแกเป็นไงบ้าง ทักไปหาใช่ไหม
สงสารมันอ่าไปมิ้นจ๋าเชิญค่ะ
อันนี้ข่าวมิ้นเองกำลังมัวแต่แบบสนใจเรื่องนั้น
เขาบอกว่าคู่รักที่ตอนนี้หนูถามเลย

เดี๋ยวนะใช้คำว่าฝ่ายชายตามเฝ้ายันฟิตเนส

คือคุณอเล็กเนี่ยเขาก็จะไปฟิตเนส
เป็นฟิตเนสที่ดาราไปเล่นกันประจำอยู่แล้ว

เขาลงไว้เป็นจังหวะที่คุณโบออกกำลังกายอยู่
ตอนแรกก็เป็นคุณโบคนเดียวแหละออกกำลังกายสักพักเนี่ย
ช่วงท้ายคลิปนี่กำลังสคอร์สอยู่

คุณอาเลก็เข้ามาเต้นแกล้งอยู่ข้าง

คลาดสายตากันเลยทีเดียวอะไรแบบนี้

ที่ไหนอะตรง ใช่ก็ฉันบอกกันอยู่ที่ไหน อยู่ตรงเนี้ยตรง
อยากเจอดาราคนไหนเจอหมดแล้วก็ฉันบอกเธอแล้วไง

อยู่หมดอีบงอีบอย เคยเจอพี่ซันนี่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย

ก็ฉันไปตอนนั้นใครไปนะลูกน้องฉันไป

โถโถ จริง ใช่

ขอเปิดภาพอดีตพระเอกดัง
ผันตัวเป็นผู้กำกับหล่อไม่ส่างเลยจริงเป็นใครเอาไปดูกันฮะ อดีตพระเอกด้วยว่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีหลายคนมากที่แบบนี่
จริงจัง อู้พี่พี่วีทำเป็นผู้จัดมานานหลายปีแล้วนะคืออันนี้เขาไม่ได้เล่นละครแล้วเหรอคะคือแบบว่าฉันเคยถามกีตาร์เขาทำกับกีตาร์นึกออกป่ะแล้วถามต้าเขาบอกมดไอบี
แบบเป็นคนที่จริงจังกับการทำการการการทำละครแบบเป็นอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็เป็นผู้กำกับที่รู้สึกเข้าจิตเข้าใจดาราด้วยกัน
เพราะตัวเองเคยเป็นพระเอกมาก่อน เคยเล่นละครก็จะรู้ว่า
เวลาแบบมาเป็นผู้จัดเราต้องดูแลกันยังไงอะไรอย่างนี้
ซึ่งวีรภาพเนี่ยก็เคยพยายามเอานางมาออกรายการนะนางไม่มา
ทำไมอะ ไม่รู้อาจจะข้ามช่องด้วยหรือเปล่าเพราะนางก็อยู่ช่องเจ็ดมายาวนานอะไรเงี้ย
พยายามจะอ้อนวอนให้นางมาออกรายการแฉหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มา
คือเหมือนตอนนี้เขาเป็นผู้จัดแล้วก็ยังสังกัดที่ช่องเจ็ด
กัดก็คือหมายถึงว่าทำละครให้ทางช่องเจ็ด
ทุกวันนี้ละครช่องเจ็ดวีรภาพกำกับเยอะมากนะฮะอืม
คุณดูวีรภาพสุภาพภัยบูลแต่อายุเท่าไหร่ เออหนูดูตั้งแต่เด็ก
แต่ก่อนหนูเข้าวงการใช่พี่เขาก็เป็น หล่อเมื่อก่อนโอ้ย
แล้วเนี่ยปีนี้วีสี่สิบสองแล้วแล้วก็เป็นผู้กำกับอย่างเต็มตัวแล้ว
นะฮะนี่ภาพจากในกองถ่ายของวีวีรภาพเนี่ยดูสิ
มิ้นเคยดูที่เขาเล่นกับแพนเค้กใช่ไหมนะ เมื่อก่อนเขาเล่นกับทุกคนเลยอ้ำ
อ้ำพัชราภานุ่นวรนุษย์วีเล่นหมด รุ่นเนาะ เออจริง ก็เป็น
อ้ำรุ่นชมพู่เนี่ย ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดตอนนั้นอะ ตัวท็อปของช่องเจ็ด
ใช่ ก็คือหมายก่อนเวีย ก่อนเวียสุกลวัฒน์อะ อืม อืม
ใช่ใช่ใช่จริงอ๋อแล้วตอนนี้ก็คือเขายังเล่นละครอยู่ด้วยไหมคะ
หรือว่า ไม่ยอมเล่นเล่นเลยนะเขาไม่เอาแล้ว
กำกับมามาแบบเป็นผู้จัด เออแต่เห็นนักแสดงไปเป็นผู้จัดกันเยอะมากเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหมคะ ก็คือมันก็จะรู้กว่าไงว่าตัดต่อยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือในที่สุดแล้ว แหมคนเรามันเกิดมาจากกองถ่ายอะ ใช่
ถูกต้องป่ะคนเราอย่างพวกเราอะตั้งแต่เด็กมันก็อยู่อย่างฉันอะ
ฉันโตมาจากรายการมันก็ต้องอยู่กับรายการอย่างเงี้จนแก่จะไหม
ให้ทำอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นแล้วอะ อ่าอย่างเงี้ย อืม
ให้สมมติวันทำละครเขาก็ทำได้นะ อ่าเพราะเคยอยู่กับกอง ละคร มันก็จะเห็นระบบอืมมันมันมันรู้หมด แล้วใช่ไหมคะว่ากลไก เออใช่ ก็เป็นผู้จัด ก็เหมือนกับคุณนายแอนทองประสมอย่างเงี้ย เห็นป่ะคุณนายแอนเนี่ย ดูตั้งแต่เสื้อผ้าทุกอย่างดูเองหมดเลยดงดาลงดารา อะไรเงี้ย อืม เนี่ยก็พี่อ้อม
พิยดาอย่างเงี้ยเห็นไหม ใช่พี่อ้อมก็เป็นผู้จัดคุณคุณจุ๋ยก็เป็นผู้จัดไหม คุณจุ๋ยด้วยไหม มีใครบ้างล่ะที่ไปเป็นผู้จัดจุ๋ยวรัตยา หลายคนเลยเยอะมาก เจี๊ยบโสภิตนภา ยายหนิงปณิตา กีตาร์ คุณเมเฟื่อง อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อคุณเมเฟื่อง เออ พี่เมย์
จริง ก็ทั้งวงการเลยนะ ก็ทั้งนั้นอะ หรือถ้าคุณหน่อยบุษกรคุณเคนธีรเดช หน่อยบุษกรเออมาเป็นหมดเลยเห็นไหม เออจริงเนาะ เพราะว่ามันก็จะรู้ว่าเอ้ยอยากจะทำละครแบบไหนหรืออะไรยังไงอะ และจริงจริง อืม
นะถ้ามันโตมาแล้วแบบก็เรา
ผู้จัดกับคนเป็นผู้จัดแบบจริงเลยที่ไม่ได้
เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยกระบวนการทำงานอะไรเงี้ยมันมันเหมือนกันไหมคะ จริง ๆ มันก็มันก็จะรู้ระบบแหละ หมายถึงว่าอย่างบา

เป็นดาราก็จริงแต่จะไปเป็นผู้จัดก็ต้องไปเรียนรู้ระบบอยู่ดี

หลังจากฝนเนี่ยตอนนี้ฝนตกทั่วประเทศเลย

พอฝนตกก็จะ แต่เป็นการฝนตกที่ทุกคนตบมือ
เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นหนักมาก ใช่

โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา